เบิร์ดเนี่ยได้ออกไปแล้วเนี่ยเอ่อมีใครมีหน่วยงานราชการไหนมาติดต่อน้อง
เกี่ยวบ้างพูดดัง มีหน่วยงานราชการไทย ไทย พี บี เอส ครับ ๆครับเออแล้วมี บริษัทไหนที่มา
ขอติดต่อถ่ายแบบมั่งอะไรมั่งตอนนี้มันเป็นไงมั่งครับ ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งเขาจะมายุยงผมไปถ่ายครับ ครับ แล้วติดต่อผ่านผ่านใครมาครับน้อง เขียว อ๋อพี่สาวทำทำอะไรอยู่แถวกรุงเทพ อ๋อร้านข้าวหลามครับแล้ว ผ่าน พี่สาวผม ทำงานอยู่ของร้านข้าวหลาม
น้องน้องเคียวคิดจะไปถ่ายแบบต่อไหมครับ ถ้าเขาให้ไปถ่ายผมก็จะไป ครับครับ แล้วก็ตั้งใจเรียนเนาะ ครับ ครับ
ขอบคุณครับ ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาเลยใช่ไหม ไม่มีหรอก ยังครับ
พี่บอกว่าจะมีชาวต่างชาติอีกมั้งครับที่จะเรียกผมไปถ่าย อ๋อ เพราะพี่บอก
ทำงานร้านฝรั่ง จะมีชาว
ต่างชาติ ขออีกภาพหนึ่ง ขอขอ
มาแล้ว มาแล้ว อะใช่อะ

ก็จะมีอีกชุดหนึ่งครับ

ก็ติดต่อทางพี่ผม
พี่สาวซึ่งทำงานในร้านอาหารฝรั่งใช่ไหมครับ
ครับ ออกไปแล้วนะรูปน้อง

คำแนะนำกับนักเรียนนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับ
ในเรื่องของน้องเกลไงต่อไป
ก็คือในในเบื้องต้นนะครับเราได้ มอบหมายให้คุณครูที่ปรึกษา
ซึ่งเป็นผู้ดูแล เคลียวอยู่แล้วเนี่ยไปให้คำแนะนำ
เพราะว่าการที่เด็กที่เขา เพิ่งเรียนอยู่ก็ต้องมีคนให้คำแนะนำด้วย
ในส่วนของผู้ปกครองเนี่ย ก็แนะนำในเบื้องต้น
ส่วนคุณครูเนี่ย น่าจะแนะนำได้ดีมากขึ้นนะครับ
เพราะว่ามีสื่อมวลชนมามากมายเนี่ย มาให้ มาถามข้อมูลเขา
แล้วเขาก็ต้องให้ข้อมูลเพราะฉะนั้นคนที่จะให้ข้อมูลได้ดีเนี่ย
ก็คือคุณครูนะครับแล้วก็ขณะนี้คุณครูได้ไป เยี่ยมบ้าน
ไปพบปะนักเรียนแล้วก็พูดคุยกับผู้ปกครองเรียบร้อย
ในในกรณีที่เขามีชื่อเสียงในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ
เพราะเราเราไม่ทราบว่ามีคนมากมายอาจจะมาติดต่อเขานะครับ
ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่เราก็อยากจะ
ไม่แน่ใจว่าจะมีทั้งสิ่งที่ดีหรือว่าไม่ดีหรือเปล่า
เพราะคนที่ มีชื่อเสียงในโดยกระทันหันเนี่ยนะครับ
แล้วเด็กก็ยังอายุไม่มากเพราะฉะนั้นคุณครูก็น่าจะเป็นผู้
ใกล้ชิดให้คำแนะนำเขาได้เป็นอย่างดีนะครับ
ในส่วนของเรื่องสัญชาตินะครับ
คือในเรื่องสัญชาติเนี่ยเราทำมาตลอดนะ
ของเครียวก็เป็นคนหนึ่ง เดิมเนี่ย เราก็มีอยู่ จำนวน สามร้อยกว่าคนของโรงเรียน
และขณะนี้ เราได้ทำไปประมาณหนึ่งภาคเรียนแล้ว
คือได้ส่งรายชื่อสนับสนุนนักเรียนเหล่านี้นะครับ
เพื่อให้ได้สัญชาติเนี่ยได้ส่งรายชื่อ และข้อมูลของนักเรียนทั้งสามร้อยกว่าคนไปที่ทางอำเภอสังขละบุรีแล้วนะครับ
เพื่อ นักเรียนเนี่ย จะได้สัญชาติ
แต่ทีนี้ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยระยะเวลาต้องขึ้น